แต่นี่สายตามันไม่ค่อยดี ความจริงถ้ามันรู้มันจะต้อง ก็มี
หยิบปลั๊กไฟมาด้วยเลยนะ จะต้องไปเสียบเหรอ มันเสียบอยู่แล้ว
ความจริงมันมันน่าจะถอดนะ มันไม่ถอด
ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนี้หรอกพี่น่าจะเห็น
หมวกใคร ไอ้เปิ้ลไอ้ ไอ้อาร์มหรือเปล่าเนาะ
น่าจะเป็นงาม เรียกมาถาม
ไอ้มอไซค์คันนี้มาเนี่ยผมจำได้มันแงะดูว่ามีตำรวจ
เป็นอะไรหรือเปล่าผมยังวิ่งออกมาเลย
อันนี้มาจอดดู

ไม่ค่อย

ไอ้ ไฟช็อต ไอ้อาร์ต
ผมก็

นะ
ไม่ใช่
ตอนนี้พยายามทุบ แต่มันหายใจอยู่ตอนนี้ ตอนนี้
ติไหมพี่ นี่แต่แต่ แต่แต่เบลอแล้ว